จากข่าวคดีสะเทือนขวัญที่เด็กห้าคนต้องเสียชีวิตลงด้วยน้ำมือของพ่อและแม่
กับคดีของเอ็มที่เป็นพ่อที่ก่อเหตุฆ่าลูกเนี่ยนะครับแน่นอน
ล่าสุดก็มีการเชิญพระสงฆ์ไปทำพิธีเชิญโดยวิญญาณของร่างของเด็กทั้งห้าคนนี้
เพื่อให้เด็กทุกคนนั้นวิญญาณไปสู่สุขตินะครับ
กันจอมพลังครับนะฮะก็มีการนิมนต์พระมหาหันปิยวันโนครับ
ท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดลาดประเขาเดินทางไปยังจุดที่ เอ็มเนี่ยเอาร่างของลูกไปทิ้งนะครับ
ถนนประหลโยธินกม ยี่สิบห้า ไปเชิญดวงวิญญาณเด็กสองคนที่เสียชีวิตแล้วก็ถูกฝังที่จุดนี้
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่บอกว่าเอาไปฝังไว้ที่บริเวณศาลตายายริมทางนี่แหละ
รวมทั้งก็ไปเชิญดวงวิญญาณเด็กที่เสียชีวิตอีกสามคนด้วยครับจากจุดอื่น
เพื่อเป็นการเชิญดูวิญญาณไปรวมตัวกันในคราวเดียวกันเพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนา
ให้เขาไปสู่สุขติแล้วก็มีการนำโลงห้าโลงเป็นตัวแทนของวิญญาณของเด็กนะครับให้ครบทุกคนที่เสียชีวิต
สำหรับการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนั้นผู้ช่วยเจ้าอาวาสได้ทำการปูผ้าขาวนะครับตั้งน้ำนะฮะดอกไม้จุดธูปจุดเทียนแล้วก็นำโลงศพห้าโลงมาติดชื่อของเด็กทุกคน
แล้วก็เป็นการเชิญดวงวิญญาณของเด็กลงไปที่โลงนะครับก็เป็นอันพาเขาขึ้นอ่าเขาเรียกว่าพากลับบ้านอะ คล้ายๆพาเขากลับบ้านเพราะว่าวิญญาณเขาอาจจะวนเวียนอยู่ตรงนี้ เออ เสียชีวิตมานานแล้วก็ไม่ได้มีการทำพิธีอะไร นะครับแล้วก็มีการจุดไหว้เจ้าที่เจ้าทางเปิดทาง ให้แล้วก็สวดส่งเชิญวิญญาณก่อนจะเคลื่อนย้าค่ะ อยู่บริเวณ นี้ อืมค่ะ ยลงศพทั้งหมด
พิธีตรงนี้เนี่ยเป็นจุดหลักแล้วก็เป็นจุดตัวแทนเพื่อเชิญโดยวิญญาณของเด็กทั้ง๕๕รายนะครับหลังจากนั้นก็นำโลงเนี่ยไปประกอบพิธีก่อนจะเผาจริงในช่วงบ่ายของวันนี้ซึ่งตนก็เชื่อว่าการทำพิธีแบบนี้ก็เป็นการส่งวิญญาณของเด็กไปสู่สวรรค์หลังจากถูกทอดทิ้งนะฮะมานานหลายปีนะครับส่วนคนที่ทำผิดไม่ว่าจะเป็นแม่หรือพ่อก็เชื่อว่าได้พ

เสียชีวิตนะคะ เพื่อความเป็นธรรมกับผู้ตาย ทีนี้หนึ่งในความคืบหน้าด้านคดีความค่ะคุณผู้ชมตำรวจได้มีการนำตัวนางสาวเจษดา
หรือว่านางสาวเจนภรรยาคนที่สามของนายเอ็มนะคะ
ภรรยาคนที่สามของนายเอ็มได้มีการนำตัวไปฝากขังสารอาญา
หลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมาได้มีการนำไปชี้จุดฝังศพเพิ่มเติม
ที่มีการฝังศพเด็กในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็ปี สองพันห้า
ส่วนนี้คือบรรยากาศนะคะที่มีการพิมพ์ลายนิ้วมือค่ะ
โดยตำรวจเนี่ยสนบางเขนนะคะเช้านี้ได้มีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
ภายหลังจากที่มีการออกหมายจับนางสาวเจเนห้าข้อหา
ห้าข้อหานี้นะคะเป็นข้อหาหนักค่ะทั้งร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นถึงแก่ความตายซ่อนเร้นทำลายศพทำลายพยานหลักฐาน
และร่วมกันอำพลางคดีนี่คือหมายจับนะคะห้าข้อหาหนัก
ที่ตำรวจสนบางเขนได้มีการคุมตัวนางสาวเจนก่อนจะไปคุมขัง
ทีนี้หลังจากที่มีการสอบปากคำเสร็จค่ะผู้สื่อข่าวรายงานว่าท่าทีของนางสาวเจนวันนี้
เขาดูผ่อนคลายขึ้นนะคะมีการยกมือไหว้ขอบคุณตำรวจ
ก่อนที่จะมีการขึ้นรถคุมขังแบบนี้ด้วยทีนี้มีรายงานมาจากผู้สื่อข่าวบอกว่า
ก่อนที่นางสาวเจนจะถูกคุมขังไปที่ศาลเนี่ยปรากฏว่าเธอขอหนึ่งเรื่องจากเจ้าหน้าที่
บอกว่าขอคุยกับลูกสาววัยสองขวบที่รอดชีวิตหนึ่งคนได้ไหม
ลูกสาวคนนี้คือน้องปิ่นนะคะน้องปิ่นวัยสองขวบที่เป็นลูกของเธอกับนายเอ็ม
ทีนี้เหมือนกับเจ้าหน้าที่เองก็มีการประสานกับพมนะคะเพื่อที่จะวิดีโอคอลไปพูดคุยกับเธอ
เหมือนกับให้เธอเนี่ยคุยกับลูกผ่านวิดีโอคอลใช้เวลาในการคุยกันกับลูกเพียงหนึ่งนาทีเท่านั้นนะคะ
ทีนี้ต่อมาตำรวจก็มีการคุมตัวขึ้นรถแบบนี้ระหว่างทางผู้สื่อข่าวพยายามที่จะสอบถามอีกครั้งหนึ่งก่อนถูกนำตัวส่งศาล
บอกว่านางสาวเจนมีอะไรอยากจะพูดอยากขอโทษสังคมอยากขอโทษลูกที่ตายไปทั้งหมดไหม
สุดท้ายเธอก้มหน้าก้มตาเงียบไม่พูดไม่ตอบเหมือนเดิมดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยค่ะ
คุณเจนครับ พี่เจนอยากบอกอะไรเป็นครั้งสุดท้ายไหม คุณเจนรับสารภาพทั้งห้าข้อหาไหมครับ อยากฝากอะไรถึงลูกอีกคนนึงไหมคะ คุณเจนได้เอาน้องไปไปฝังไว้ตรงปั๊มตรงนั้นจริงไหมครับ สบายใจแล้วใช่ไหมคะ เมื่อวานที่ไปชี้จุดเนี่ยเราจำจุดได้ไหม ยังเครียดอยู่ไหมคะ เมื่อวานไปชี้
เราจำจุดได้ไหม เราเราได้เอาน้องไปฝังไว้ตรงนั้นจริงไหมครับเราพอนึกได้ไหม
จำได้แล้วใช่ไหมครับจำได้ไหม คุณเจรับสารภาพทั้งห้าข้อหาไหมครับ จุดจุดเมื่อวานนี้ที่ไปให้ตำรวจดูเนี่ยเราคิดว่าเราจำได้แล้ว
ใช่ไหมครับว่าจุดนั้นป่ะเมื่อวานจุดจุดทูปบอกได้
คุยอะไรกับลูกป่ะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นพี่เจนทำเองหรือว่าถูกบังคับคะ พี่เจนรักพี่เอ็มมากใช่ไหมคะ ถึงยอมทำทุกอย่างเนี่ย พอนะ
คุณผู้ชมคะเป็นบรรยากาศที่นางสาวเจนก็ยังคงเงียบ
ก้มหน้าก้มตาไม่ตอบคำถามไม่พูดใดๆกับสื่อมวลชนนะคะ
ซึ่งเธอก็ได้พูดกับลูกสาวเพียงหนึ่งนาทีผ่านวีดีโอคอล
ก็คือน้องปิ่นลูกสาววัยสิบสองขวบของเธอกับนายเอ็มนะคะ
ส่วนลูกชายอีกสี่คนก็ตายทั้งหมดแล้ว
นี่คือบรรยากาศที่นำตัวส่งฝากขังศาลค่ะ
ทีนี้ล่าสุดนะคะที่ทางด้านของพลตำรวจตรีธีรเดชค่ะ
ผู้บังคับการสืบสวนกลาง ของกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ท่านก็บอกว่าเมื่อคืนนี้หลังจากที่มีการชี้จุดที่มีการฝังเด็กไป
เมื่อสองปีก็คือปีห้าเก้ากับปีหกหนึ่ง
ปรากฏว่าหลังจากที่มีการชี้จุดเรียบร้อยแล้วตำรวจบอกว่า
หลังจากนี้คงจะต้องมีการประชุมร่วมกันกับคณะทำงานก่อน

เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดมานานแล้วนะคะ
ในขณะเดียวกันจุดที่มีการนำไปชี้จุดฝังศพเนี่ย
สภาพบริเวณรอบมันก็เปลี่ยนไปเยอะมาก
อาจจะมีการคาดเคลื่อนจากจุดที่ฝังศพหรือไม่
ซึ่งการขุดหาพยานหลักฐานในบริเวณจุดที่นางสาวเจนชี้เนี่ย
เดี๋ยวต้องหารือกันก่อนว่าจะมีการขุดไป

หรือว่าจะมีการขุดบริเวณไหนอย่างไรบ้างนะคะ
ทั้งนี้มีการยืนยันค่ะว่าพยานหลักฐานที่พบศพของเด็กสองศพ
ในพื้นที่สอนอบางซื่อก่อนหน้านี้
ก็ทราบเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปแล้วแหละว่า
เพียงแต่ว่าหลังจากนี้จะดำเนินการอย่างไรต่อ
ก็ต้องมีการประชุมหารือกันให้ครบถ้วนก่อนนะคะ
นี่คือความคืบหน้าของคดีนายเอ็มแล้วก็นางสาวเจนค่ะ
ทีนี้มาดูฝากฝั่งครอบครัวของนางสาวเจนกันบ้าง
ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ

โดยเฉพาะพ่อของเจนเองก็บอกว่าสะเทือนใจมากนะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วมารู้ว่าลูกสาวเนี่ย
มีส่วนกระทำให้หลานเนี่ยเสียชีวิตนะฮะ
คือจริงแล้วเนี่ยคือเพื่อนบ้านเองก็ดี
เขาบอกว่าจริงแล้วเจนเป็นคนอัธยาศัยดีนะ
ก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ก็คือลูกของเขาเนี่ยนะตำรวจก็ต้องออกหมายจับพิจารณาดำเนินคดีห้าข้อหากับเจนนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ฮะที่บ้านเกิดของเจี๊ยที่ชุมพรปิดบ้านเงียบเลยนักข่าวไป
เพราะว่าพ่อของเจนเองสะเทือนใจอย่างหนัก
พอทราบข่าวนี้ร้องไห้ร้องห่มเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ลูกสาวทำกับหลานทั้งห้าคน
เพิ่งรู้ด้วยซ้ำว่าอ้าวมีหลานชายอีกต้องสี่คน
แต่เสียชีวิตเพราะว่าตั้งแต่ลูกคบกับเอ็มเนี่ย
คุณพ่อเองรู้แต่เพียงว่าเอาฉันมีแต่หลานสาวคนเดียวที่ชื่อว่าน้องปิ่นอายุสิบสองปี
ปีเด็กคนนี้ที่กันจอมพลังเขาเข้าไปช่วยเนี่ยนะฮะ
คือชื่อหลานเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่ออะไร
คือพ่อรู้จักแค่ชื่อน้องถั่วเขียวว่างั้นเถอะอันนี้พ่อบอกนะครับ
และที่บ้านของเจนเนี่ยโอ้โหมีทั้งสวนทุเรียนจริงเขาก็ไม่ได้อยู่ลำบากนะ
ทำมาหากินได้มีสวนทุเรียนก็อยู่อย่างแบบไม่ได้ลำบากอะไรไม่ได้ยากจนอะไร
แต่ได้ข้อมูลจากญาติว่าคือก่อนที่เอ็มนะก่อนที่เอ็มจะคบกับเจนเนี่ย
จริงแล้วเจนเขาเป็นเด็กดีอัธยาศัยก็ดีเรียนหนังสือก็เก่ง
แต่พอมาเปลี่ยนไปตอนมาคบกับเอ็มนี่แหละ
แล้วพอพ่อมาทราบเรื่องว่าเฮ้ยทำไมลูกสาวไปก่อเหตุแบบนี้
แล้วไปฆ่าหลานอะไรแบบนี้เลยอยากจะถามเหมือนกันว่า
บังคับให้ทำหรือเปล่ารักสามีมากแล้วสามีบังคับให้ทำหรือเปล่า
ส่วนคนดูแลร้านในชุมชนใกล้บ้านชื่อว่าป้าแจ่มเนี่ยแล้วก็ชาวบ้านบอกตรงกันว่า
จริงแล้วครอบครัวของเจนเองก็เป็นคนอัธยาศัยดีนะ
โดยเฉพาะคุณพ่อเขาเนี่ยนะเป็นคนชอบช่วยเหลือสังคม
แล้วเจนเองก็พูดคุยดีอัธยาศัยดีน่ารักดี
รับว่าทุกคนในพื้นที่ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากนะฮะ
ส่วนเอ็มเนี่ยก็เพิ่งเห็นจากข่าวว่าอ๋อนายคนนี้เป็นแฟนของเจนเหรออะไรแบบนี้
ชาวบ้านก็ตกใจเหมือนกันไปฟังเสียงชาวบ้านในพื้นที่นะฮะ
เจษฎาออกไปจากที่นี่ไปมีครอบครัวไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่ ค่อยรู้ เพิ่ง มารู้จาก ข่าวนี้ ไม่ไม่ค่อยรู้อะ ไม่รู้อะอืม ราย ละเอียด เพิ่งมาเนี้ยเนี่ยเพิ่งมารู้แต่เมื่อเล็กๆก็เขาก็ดูน่ารักเด่นดูเขาตั้งแต่เล็กๆเขาอยู่เล็กๆเลยก็อยู่ น่า รักไม่มี อะไรแต่ว่าหมายถึงว่า แกก็เป็นน่ารักน่ารักน่า เอ็นดู เรียบร้อย
เราก็ไม่รู้ไงว่าเขาไปจากนี้ตั้งแต่กี่ปีเพราะป้าก็จำอะไรไม่ได้หรอก แล้วก็พื้นเพครอบครัวก็เป็นคนเรียบร้อยคนดี ใช่ใช่
นี่ก็เป็นคดีใหญ่เราต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
หวังว่ามันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเนอะนะครับ